ถึงแม้ว่าพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดาจะผ่านพ้นเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เชื่อแน่เลยค่ะว่าความรักความผูกพันและความคิดถึง
ของเพื่อนศิลปินดาราหลายคนยังคงมีต่อคุณแตงโมอย่างไม่เสื่อมคลายนะคะ
อย่างพี่โรสสิรินทิพย์เองค่ะซึ่งได้มาร่วมขับร้องเพลงบนเวทีตลอดสามวัน
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าคิดถึงความน่ารักของแตงโมเมื่อสมัยที่มาโบสถ์ด้วยกัน
และยินดีมากที่ได้มาส่งน้องคนนี้สู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
เช่นเดียวกับกระติ๊บชวันกรที่ทำหน้าที่พิธีกรเมื่อคืนนี้
และเป็นคนที่ติดตามข่าวตลอดเธอเชื่อแน่ว่าแตงโมต้องไม่ตายฟรี
และหลังจากนี้ความจริงทุกอย่างต้องถูกเปิดเผยค่ะ
เห็นน้องมาตั้งแต่ปฐมมันเรียนโรงเรียนเดียวกันเลย

ก็คือแบบว่าอย่างช่วงปีที่แล้วที่โรสมีข่าวเรื่องแบบโดนหลอกอะไรอย่างนี้
เขาก็เป็นคนส่งข้อความทักเรามาก่อนว่าแบบเป็นห่วงนะอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าน้องมันน่ารักจังวะมันแบบมันเป็นเด็กน่ารักมากอะ

ก็ขอบคุณพี่ตังโมมากที่ให้ติ๊บอยู่ในทุกห่วงเวลา
ช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต
วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งที่ ดิฟจะทำให้เต็มที่
เพื่อถวาย เกียรติแก่พระเจ้าที่แตงโมรัก
ทางด้านคุณปอยตรีชดาเองนะคะก็ได้เดินทางมาร่วมงาน
แล้วก็บอกกับเราว่าภาพจำของเธอกับพี่แตงโม
คือความสวยสดงดงามความสดใส

จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกระบวนการสอบสวนบ้านเรา
ขณะที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างใบเตยอาสยามเมื่อวานนี้นะคะ
มีภาพที่เธอเข้าไปนั่งร้องไห้กับโตโน่
ซึ่งเธอได้เปิดใจกับเรานะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย

ตั้งแต่วันแรกที่เห็นข่าวก็รู้สึกช็อกมาก

วันนี้ก็เลยขอมาส่งพี่สาวที่แสนดี
สู่อ้อมกอดของพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ อยากมาบอกอะไรพี่สาวบ้างคะ อยากจะมาบอกพี่สาวว่ามีคนรักพี่สาวเยอะมากเลย ตอนนี้โลกเราก็เนาะ พี่โบทิ้งทิ้งในการบูรณาการกระบวนการยุติธรรมไว้เยอะมากมาย เป็นการเป็นการเบิกเนตรคนทั้งประเทศเยอะมากมายก็ ได้ดูละครได้
ติดตามทุกเรื่องราวชีวิตของพี่โม
มาพร้อมกับทุกช่วงชีวิตเขา

อย่างโปร่งใสแล้วก็ดีที่สุด

วานนี้คุณใบเตยไปร่วมงานเนี่ยเห็นกระเป๋าใบนี้ไหม
เห็นว่ากระเป๋าหายยังไงคะพี่แจ๊คหาเจอหรือยัง
คือหลังจากที่สัมภาษณ์นี้ชั้นสองใช่ไหมคะ
น้องก็เดินขึ้นเนี่ยค่ะกระเป๋าใบนี้เดินขึ้นชั้นสามเข้าห้องน้ำ
เป็นสีชมพูขออภัยค่ะเป็นสีชมพูนะคะ
ก็คือหายไปนะคะแล้วก็หลังจากเลิกงาน
ก็พยายามดูกล้องวงจรปิดหมดแล้วไม่เจอนะคะ
แล้วก็ล่าสุดได้โทรสอบถามน้องลุ๊กนะคะเนี่ยค่ะ
เดินตามหาเนี่ยประมาณจะสี่ทุ่มแล้วนะ

ก็คือว่าทางคริสตจักรก็คือเป็นห่วงมากตรงนี้นะคะ
ก็ให้ตำรวจมาดูกล้องวงจรปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่เจอแต่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ